คุณผู้ชมถ้าใครเคยไปโคราชหรือว่าจังหวัดนคร
ราชศรีมาจะมีวัดสารลออยู่ที่โค้งโค้งหนึ่ง
วีรสตรีของชาวโคราช
พระยาประหลัดทองคำนะฮะก็มีย่าโมแล้วก็มีลูกบุญธรรมก็คืออ่า
นางบุญเหลือหรือว่าย่าบุญเหลือแต่ว่าอาจารย์เรนนี่เขาไปทำรายการที่นี่
แล้วเขาบอกเขานิมิตเห็นบอกว่าจริงจริงแล้วลูกบุญธรรมเนี่ย
ไม่ใช่ลูกบุญธรรมแต่เป็นภรรยาอีกคนของสามีของย่าโม
ประโยคเหล่านี้ทำให้ชาวโคราชไม่พอใจจ่อเอาผิดพิธีกรชื่อดังก็คืออาจารย์เรนนี่ด้วย
ไปดูคลิปเต็มที่มีการพูดประโยคเหล่านี้ออกมาหน่อยครับ
คือท่านประหลัดทองคำบอกหนูว่า แม่บุญเหลือเนี่ยเป็นเมียอีกคนหนึ่งส่วน
ย่าโมเป็นเมียหลัก แล้วแม่บุญเหลือเป็นเมียสองไม่ใช่ลูกสาวบุญธรรม ท่านบอกเลยค่ะ
นี้ แม่บุญเหลือเป็นคนบอกเลนเองว่าเป็นเช่นนั้น
นี่ฮะอาจารย์เรนนี่พูดแบบนี้ครับแล้วมันก็แน่นอนสะเทือนความรู้สึก
เหมือนเป็นการทำทำลายความรู้สึกทำลายจิตใจของชาวโคราชที่ที่
เขามีประวัติกันแบบนั้นก็คือย่าบุญเหลือคือลูกบุญธรรมของ
พระยาประหลัดทองคำแต่อาจารย์เรนนี่บอกว่านี่
พญาประหลัดทองคำมาบอกเขาว่าจริงแล้วเนี่ย
แม่บุญเหลือหรือว่าย่าบุญเหลือเนี่ยคือเป็นภรรยาอีกคนนึง
แล้วย่าโมเป็นภรรยาหลักอะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นคลิปช่วงหนึ่งของ
รายการช่องส่องผีที่มีการบันทึกเทปที่หน้าอุโบสถเก่าของวัดสารลอย
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะก็ที่นี่มีการ
บรรจุอัฐิของเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโมเอาไว้ด้วย
ใครที่เคยผ่านไปผ่านมาก็จะเข้าไปแวะเวียนแล้วก็ไปกราบไหว้บูชานะฮะ
แน่นอนนะครับอาจารย์เรนนี่พูดแบบนั้นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
ย่าบุญเหลือเป็นภรรยาคนที่สองของพญาประหลัดทองคำ
ไม่ใช่ลูกบุญธรรมนะฮะตามที่มีการบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์
ส่วนย่าโมเป็นภรรยาแรกหรือว่าภรรยาหลักเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เทปนี้ออกอากาศไปแน่นอนนะครับคนที่ได้ชมได้ฟังได้ยินแล้ว
ไม่พอใจมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
โดยเฉพาะชาวโคราชไม่พอใจอาจารย์เรนนี่อย่างมากนะฮะ
ทางด้านของประธานกลุ่มคนรักย่าโมคือนายสมานทิติพงทัพเนี่ย
บอกว่าสิ่งที่อาจารย์เรนนี่พูดเนี่ยมันคือเป็นการ
ย่าโมขึ้นมาเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน
แต่กลับมีใครก็ไม่รู้มาอ้างมาอวดรู้บอกว่าย่าโมกับย่าบุญเหลือเนี่ย
เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฐานะที่เป็นคนโคราชคนหนึ่ง
ไม่ยอมและยอมไม่ได้เดี๋ยวจะเอาผิดด้วยนะครับ
แค่คิดว่าจังไรนะครับถ้าภาษาโคราชนะ
ผมถือว่าคนคนนี้นอกจากไม่ให้เกียรติย่าแล้วยังเป็นผู้ที่ทำลายคุณงามความดี
รู้ไหมว่าการเสียสละของย่าในประวัติศาสตร์
คุณยังไม่ได้เพียงธุลีดินที่ได้ญาติทำ
วันที่คนโคราชทุกคนสร้างอนุสรณ์สถานของย่าขึ้นมา
เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีท่าน
คุณเป็นใครมายืนอยู่แล้วมากล่าวหาย่า
ภายใต้ที่พระเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างนั้น
คุณขี้รถหัวใจคนโคราชนะครับ อืมนี่ฮะ
อีกหลายคนเขาอยากพูดก็คงจะรู้สึกคล้ายกันนะฮะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังซะหน่อย
ซึ่งหากจังหวัดไม่ดำเนินการใดใดเนี่ย
ทางกลุ่มรักย่าโมจะเตรียมรวบรวมหลักฐานก็คือคลิปต่างเนี่ย
แล้วจะไปแจ้งความเอาผิดกับอาจารย์เรนนี่
แล้วก็ตัวรายการเองเพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่สมควรอย่างยิ่งแน่นอน
มันเป็นไปการไปยุ่งเหี่ยวไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ที่ชาวบ้านเขานับถือและเชื่ออย่างนั้นมายาวนาน
ใช่เป็นความเชื่อนี่ไม่น่าไปแตะเลยเนาะ
และไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวมีเรื่องอื่นด้วยที่ไปเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีคนออกมาร้องเรียนออกมีคนออกมาบอกว่าไม่ถูกต้องนะคะ